เมื่อกี้ตอนเริ่มเข้าข่าว
คุณทัศนัยโปรยขึ้นมาว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยยุคนี้

จึงพยายามไปทำอะไรให้คนเชื่อว่า
เรียนสถาบันโน่นสถาบันนี่

อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตั้งคำถามเหมือนกันก็คือว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองไทยยุคนี้
ทำไมกระบวนการหลอกลวงช่อกงประชาชน
จึงผุดโผล่เป็นดอกเห็ด
เรื่องนั้นเรื่องนี้ส่วนใหญ่ก็เรื่องแชร์ลูกโซ่
โผล่ขึ้นมาหลอกลวงถูกจับได้
อ้าวลายใหม่โผล่ขึ้นมาอีก
บางทีลายเก่าที่ถูกจับได้ประกันตัวออกมา

มีการประเมินกันว่าคนที่ถูกช่อกงหลอกลวงเนี่ย
มีหลายแสนนะครับรวมกันแล้ว
มูลค่าที่ถูกหลอกลวงไป ก็เยอะ เยอะมาก
บางคนถูกหลอกนิดหน่อย
แต่ว่าหลายคนถูกหลอกหมดเนื้อหมดตัว
ครอบครัวล่มสลายครอบครัวแตกแยก
นำมาสู่ปัญหาสังคมเยอะแยะไปหมด

แล้วข่าวที่ทำให้คนงงมากก็คือว่า
มีกระบวนการที่ร่วมมือเนี่ย ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป
นายตำรวจใหญ่คนหนึ่งอดีตผู้บังคับการ จังหวัดเลย
ไปร่วมกระบวนการเกี่ยวกับเรื่องของสหกรณ์ออมทรัพย์
ชื่อพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ พลตำรวจตรีเดี๋ยวนะ
ออขอดูนิดนึง สุทิพย์ครับสุทิพย์ผลิตกุศลทัศน์
อดีตผู้การจังหวัดเลยอันนี้เกี่ยวกับโครงการสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจ
มีตำรวจข้าราชการตำรวจหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนาย ถูกหลอก
มีเม็ดเงินเสียหายสองร้อยยี่สิบเก้าล้านบาท ขณะนี้เนี่ยพลโนตรีสุทิพย์
ถูกออกจากราชการไปแล้วแต่ความคืบหน้าลึกไปกว่านั้นก็คือ
มีคนร่วมกระบวนการน่าตกใจมาก พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ได้รับมอบหมายจากผบตร ให้ไปลุยเรื่องนี้
เดี๋ยวจะคุยกับท่านหน่อยว่าเรื่องนี้ไปถึงไหนยังไง
สวัสดีครับท่านรองผู้บัญชาการครับ

ครับตกลงว่าไปถึงไหนแล้วครับเรื่องของพลตำรวจตรีสุทิพย์
ครับในเรื่องของการช่อกงประชาชนนะครับในการช่อกงตำรวจนะครับ
ในเรื่องของสหกรณ์ที่มีจุดเริ่มต้นนะครับจากสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดเลยนะครับ
ขณะนี้ในเรื่องการดำเนินคดีอาญานะครับขณะนี้ก็ได้มีการจับกุมแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วทั้งหมดหกคนนะครับ
รวมทั้งท่านพลตำรวจตรีสุทิพย์ด้วยนะครับนะ ในความผิดเนี่ยก็จะแจ้งข้อกล่าวหาทั้งในส่วนของการฉ้อโกงประชาชนนะครับนะฮะเป็นหลักนะครับ
รวมทั้งในการดำเนินการวันนี้เนี่ยเรามีการเข้าตรวจค้น บ้านของกลุ่มผู้ต้องหานะครับ
ด้านบ้างของกลุ่มผู้ที่เอาเงินของประชาชนก็ดีของตำรวจก็ดีเนี่ย ไปหลอกลวงลงทุนนะครับ
วันนี้เรามีการตรวจค้นทั้งหมด ยี่สิบ กว่าจุดนะครับเรามีการยึดและอายัด รวมแล้วเป็นทั้งเงินสดและทรัพย์สินนะครับ ครับ
รวมแล้วประมาณร้อยสี่สิบกว่าล้านบาทขณะนี้นะครับ ครับผมนะฮะ ก็ ในส่วนนี้เนี่ยในแนวทางการสอบสวนขณะนี้นะครับนะ ครับ ครับ
ก็ในความผิดที่ดำเนินความผิดต่อก็คือความผิดเรื่องความผิดฐานฟอกเงินนะครับ
ซึ่งสำนักงานปปงเนี่ยจะดำเนินการ แจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ยึดและอายัดทรัพย์ในส่วนนี้ต่อไปนะครับนะฮะ
เบื้องหลังจริงๆเนี่ยการร่วมกระบวนการพวกนี้ มันมันแค่ไม่น่าจะทำกันห้าหกคนมั้งครับ
มันมีลึกกว่านั้นไหมครับ
ใช่ครับวันนี้เราพบว่ามีผู้ที่ร่วมกระบวนการเนี่ยมากกว่านี้อีกเยอะพอสมควรนะครับนะครับ
วันนี้ผู้ที่ร่วมกระบวนการเนี่ยผม ดูประเมินดูเบื้องต้นนะครับ
จากวงที่เรามีการขยายวงไปเรื่อยเนี่ยน่าจะเป็นร้อยคนนะครับขณะนี้นะครับ
และความเสียหายขณะนี้เนี่ยเป็นพันกว่าล้านบาทนะครับ
เพราะฉะนั้นเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่เรากำลังดำเนินการเนี่ยก็คือการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับ
รวมถึงไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่รัฐในส่วนของเจ้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายในหน่วยงาน
ใดๆก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานยุติธรรมใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นตำรวจก็ตาม
วันนี้เนี่ยเราบังคับใช้กฎหมายเดียวกันทั้งหมดนะครับ
นะเพราะฉะนั้นในเรื่องการยึดอายัดทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยวันนี้เรายึดไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าล้านแล้วนะครับ
เพื่อที่จะนำทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยมาเฉลี่ยคืนให้กับประชาชนและตำรวจที่เสียหายนะครับผม
ครับครับ ผมได้ยินมาว่ากระบวนการที่เกี่ยวข้องเนี่ยมี ข้าราชการคนในเครื่องแบบที่ไม่ใช่ตำรวจก็มีครับผม
อันนี้ข้อมูลข้อมูลถึงท่านมีเรื่องพวกนี้ไหมครับ
เรื่องความเสียหายของประชาชนเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่า ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์เยอะจริงๆนะครับ
ท่านรองฮะสัญญาณเครื่องนี้มันโครกครากโครกครากมากเนี่ยนะฮะ
วางหูไปนิดนึงเดี๋ยวเขาจะต่ออีกเบอร์หนึ่ง
แล้วแล้ว ผมจะได้คุยกับท่านใหม่ เพราะ เพราะสัญญาณมันไม่ดีนะฮะ ครับได้ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ผมกำลังจะบอกท่านว่า เรื่องของตำรวจหลอกตำรวจด้วยกันนี่ก็แปลก
เพราะว่าลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาของตัวเองแท้ๆเจอเข้าไปเท่าไหร่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนาย
เอออันนี้เป็นไปได้ยังไง
อันที่สองที่กำลังจะตามดูก็คือว่า เมื่อยึดทรัพย์มาแล้วเนี่ย
เอามาเกลี่ยให้คนที่เสียหาย
จากทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเก้า ล้าน
แวดวงตำรวจเนี่ยเอาละเกลี่ยกันไป
อันนี้ก็ถือว่ากฎหมายปปงเนี่ยยึดทรัพย์แล้วเอามาเกลี่ยได้
สมัยก่อนเนี่ยยึดมาเอาเป็นของแผ่นดิน
แล้วกว่าจะได้คืนมาให้กับผู้เสียหายเนี่ย
กรณีแชร์ชะม้อยเนี่ยโอ้โห

ตอนนี้ท่านพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์กลับเข้ามาแล้ว
ท่านครับตกลงตกลงว่าร้อยร้อยกว่าล้านที่ยึดมาได้เนี่ย
คนที่เสียหายเขาจะได้คืนประมาณเมื่อไหร่
โดยกระบวนการของศาลซึ่งในขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลา

แต่ว่าในส่วนทรัพย์สินทั้งหมดหรือเงินทองทั้งหมดเนี่ย
วันนี้ยอมรับว่าเราอาจจะคืนให้ได้ครบไม่หมด
แต่ว่าจะพยายามดำเนินการคืนให้ประชาชนให้มากที่สุด

วันนี้นะครับในเรื่องของความเดือดร้อนประชาชน
เรื่องการหลอกลวงลงทุนลักษณะเช่นนี้
จะมีลักษณะคล้ายกับแชร์ลูกโซ่นะครับนะครับ
คือตำรวจเป็นตัวตั้งตัวตีซะเองเนี่ย

เมื่อกี้ท่านพูดออกมาคำนึงว่า
คนในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ร่วมมือด้วยเหรอครับ

นานไหมครับกว่าจะกว่าจะได้ความจริงว่า
คนที่ร่วมกระบวนการเนี่ยเป็นใครไปถึงไหนยังไง

เราก็ต้องพยายามคือคือในขั้นตอนนี้เนี่ย

แต่ผู้เกี่ยวข้องเหมือนที่ผมเรียนมีมากกว่านั้น
ในการทำงานเนี่ยผมมองว่าน่าจะใช้เวลาถึงเกือบเกือบสองเดือนนะครับ
ถึงจะไล่ได้เส้นทางการเงินทั้งหมดนะครับ

เรื่องเกาะเต่า
ถึงแม้ว่าตำรวจจะยืนยันว่าไม่มีการข่มขืนจริง

แต่ว่ามีคนอีกไม่น้อยที่ยังแคลงใจว่า
เอ๊ะทำไมเราไปตัดกระบวนการที่จะไปสอบปากคำผู้เสียหาย
เราไม่เปิดให้ผู้เสียหายเข้ามาให้ให้ปากคำ
เราไม่เปิดโอกาสให้ผู้เสียหายได้พูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตรงนั้นเนี่ยจะทำยังไงที่ที่จะหยุดยั้งเรื่องพวกนี้
ให้คนเชื่อโดยสนิทใจได้กระบวนการจากนี้ไป

ครับกลับเรียนท่านอาจารย์ครับว่าในขณะนี้
ในเรื่องการตรวจสอบข้อได้จริงครับ

โดยการให้สัมภาษณ์ของคุณแม่เขานะครับ
ครับ นะหรือให้สัมภาษณ์ของคุณอีซี่เองเนี่ย
ทันทีที่เราทราบเหตุเนี่ยเรารีบลงพื้นที่ทันทีนะครับเรารีบลงพื้นที่

ณวันนั้นเนี่ยในพยานฐานที่เราตรวจสอบได้

เรายังไม่พบเหตุหรือร่องรอยอะไรต่าง
ที่จะยืนยันหรือชี้ชัดได้ว่ามีเหตุการณ์มอมยาวางยาหรือข่มขืนเกิดขึ้นจริง
รวมถึงการจำลองเหตุการณ์ด้วยนะครับ
แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เราพยายามทำอยู่
สิ่งที่ตำรวจกำลังพยายามทำก็คือการเร่งรัดในการค้นหาพยานฐาน
ให้เขาด้วยความตั้งใจด้วยความมุ่งมั่นนะครับ

กระบวนการสอบสวนเนี่ยจะเริ่มจากการสอบสวนผู้เสียหายก่อนใช่ไหมครับ

ขณะผู้เสียหายยังไม่มาให้การเนี่ย
เรายังลงไปค้นหาพยานฐานในพื้นที่ถึง

เพราะฉะนั้นวันนี้เหตุการณ์วันนี้จะไม่เหมือนกับปีห้าเจ็ด
วันนี้ตำรวจทุ่มเทอย่างเต็มกำลังความสามารถ

ในการตรวจสอบ ข้อที่จริงมันก่อนเรายุติไว้เพียงเท่านั้นนะครับ
แต่กลับเรียนแล้วว่าถ้ามีพยานฐานใหม่
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายหรือคุณอิตตี้
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเองก็กลับเรียนประสาน

จะขอเดินทางไปสอบประคำเจ้าตัวเขาที่อังกฤษนะครับ
เพื่อที่จะให้เขามีความอุ่นใจมั่นใจและเชื่อมั่น
ในระบบกระบวนการยุติธรรมของไทยเรา
แต่ถ้าเราไปสอบประคำแล้วได้ผลประการใด
มีการตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้ว
ได้ผลประการใดเราก็จะชี้แจงเขาทราบนะครับ
ถ้าหากว่า ตรวจ หลักฐานต่างแล้วสอบประคำแล้วนะครับ
เราสรุปแล้วว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
เราจะต้องดำเนินคดีให้เขานะครับ
แต่ถ้าเราตรวจสอบหลักฐานต่างแล้วไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
เหมือนที่เราตรวจสอบเหตุครั้งแรกเนี่ย
เราก็จะต้องแจ้งเขาทราบนะครับ
ได้ประสานไปยังฝั่งทางโน้นหรือยังครับที่อังกฤษฮะ
ครับคือตอนนี้ทางสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทยเนี่ยได้ประสานไปแล้วครับ
ก็ตอนนี้ผมคิดว่าในขั้นตอนก็น่าจะใช้เวลาจากนี้
น่าจะไม่นานน่าจะไม่เกินน่าจะไม่เกินสองสามอาทิตย์นะครับ
เราก็คงจะได้รับคำตอบจากทางสถานทูตแล้วนะครับ
ว่าจะให้เดินทางไปหรือว่าจะให้คุณอิซี่เนี่ยเดินทางมาให้เราสอบประคำที่นี่
ถ้าจะต้องเดินทางไปท่านจะเดินทางไปเอง
ครับผมจะต้องเดินทางไปเองครับนะฮะ เอ่อ ครับ
ถ้าเดินทางไปเราก็พร้อมคณะพนักงานสอบสวนจะเดินทางไปสอบประคำเขาเองนะครับ
เพื่อจะให้เขาเขามั่นใจแล้วเห็นชัดเจนเลยว่า
ตำรวจเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นในการทำงานนะครับ
วันนี้ไม่ได้เกี่ยงงอนนะครับ
ถ้าหากว่าเป็นเรื่องจริงก็ต้องทำคดีให้เขา
แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็ต้องพูดกันให้เข้าใจว่า
เหตุการณ์แบบนี้ต้องไม่ทำแบบนี้สำหรับประเทศไทยนะครับ
โอเคครับฉะนั้นจะต้องรอว่าเมื่อไหร่ไปเจอกัน
สอบปากคำได้คืบหน้ายังไงเดี๋ยวก็คงเป็นข่าวตามมานะครับ
ครับครับครับขอบคุณท่านจ๋ามากครับ
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ถ้าฟังตามนี้ก็แปลว่ายังไม่ปิดจบนี้

ฉะนั้นเมื่อเมื่อยังไม่ให้ปากคำ
ถ้าเขาไม่มาเราไปหาเขา
อันนี้ก็เป็นข่าวเพิ่มเติมเข้ามานะว่าตำรวจเตรียมที่จะไปพบ
ผู้ที่ประสบเหตุ ทั้งแม่เขา ค่ะ

ได้ครับขอบคุณคุณสุภาพด้วยก็ต้องคงตามกัน
เพราะว่าความเสียหายเป็นพันล้านนะนะครับ